คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุค่ะมีเหมือนกับเครน
ที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าค่ะร่วงตกลงมา
ยอมนะยังไงก็ต้องเอาเรื่องนะคะต้องดำเนินคดีอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าดำเนินคดีได้นะก็เป็นลักษณะของการประมาทนะคะ
นี่คือชิ้นส่วนเครนที่ร่วงลงมาคุณผู้ชมลองดู
แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะเขาขี่มาพอดี
คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บปากซอยศรีนครินทร์หนึ่งนะคะ
เขตสวนหลวงกรุงเทพช่วงบ่ายวันนี้เองนะคะ
เส้นทางตรงนี้เห็นไหมคะกำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตลอดแนวเลย
ตำรวจสนหัวหมากไปตรวจสอบ ชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนเครนนะคะ
ตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านี่แหละที่หล่นมา
แล้วมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่เขากำลังขี่มาพอดี
ตัดหน้าเลยอะค่ะคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คนงานกำลังก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าแล้วลักษณะน่าจะเป็นความพลาดอะ
ชิ้นส่วนเครนตกลงมาที่พื้นตัดหน้ารถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์เลยชนเข้ากับเศษชิ้นส่วนแบบเต็มเต็ม
คือชนเต็มเต็มขนาดไหนล้อรถจักรยานยนต์คือบิดเบี้ยวเลยอะค่ะ
เบื้องต้นจะต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะคะเป็นความผิดตามพรบการก่อสร้าง
และเป็นความผิดลักษณะของความประมาทนะคะเราเลยส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
จุดที่เกิดเรื่องเนี่ยค่ะ ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
อำพรศรีประภัยอายุเจ็ดสิบเจ็ดนางอำพรบอกว่าได้ยินเสียงดังมาก
คือเสียงเครนร่วงลงมาแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บ
คือเขาพุ่งไปชนเลยนะคะแล้วคนขี่เนี่ยกระเด็นจากจุดที่ชนประมาณสักสิบเมตร
โชคดีมากที่ช่วงเกิดเหตุไม่มีรถวิ่งผ่านมาพอดี
โอ้โหไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นช่วงวันหยุดไงค่ะ
รถก็เลยค่อนข้างน้อยค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ป้าเห็นแต่ว่าคนกิ้งมาแล้วไม่เห็นเจ็บเยอะไหมครับขาขาน่าจะหักนะ
ขาขาเนี่ยขาเนี่ยค่ะตรงนี้มันบวมขึ้นมาเยอะอยู่
ก็กระดกวาดใช่ไหม คนก็กระเด็นมา
แต่ไม่รู้จะช้ำเปล่าเขาอยู่โรงพยาบาลราชพร้าวแต่ขาหัก

ก็อยู่ตรงนี้ก็ดูไม่กล้าดูใกล้หรอกกลัวจะตาย

ยืนดูอยู่ตรงนี้แหละไม่กล้าไปใกล้เลย
ต้องถามกู้ภัยหน่อยค่ะว่าคนเจ็บอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
กู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินบอกว่าพอได้รับแจ้งก็รีบไปช่วย
เพราะดีนะคะที่คนเจ็บเขาไม่ได้อันตรายอะไรมากอะค่ะ
คือเจ็บตามตัวหลายแห่งนี่แหละแต่ไม่ได้อาการสาหัส
ช่วงเกิดเหตุคนงานก็กำลังเคลื่อนย้ายเครนไปตามรางรถไฟฟ้า
ปัญหาคือสลิงมันขาดคุณผู้ชม

ก็เลยทำให้ชิ้นส่วนของเครนเนี่ยมันร่วงตกลงมานะคะ
มีแผลขาหักข้างซ้ายท่อนล่าง
ครับ ก็ถลอกตามร่าง

ขวานิ้วโป้ง
ข้างซ้ายหัก ก็ให้การช่วยเหลือไปรอพอโรงพยาบาล
ลาดพร้าวครับ ก็คืออาการก็ไม่ได้รุนแรงมากครับ
การไม่รุนแรงมากครับก็ถามตอบรู้เรื่องครับ
อย่างที่พี่กู้ภัยบอกนะคะคนเจ็บอาการไม่ได้หนักมาก
แต่บาดเจ็บหลายแห่งนะคะตามที่กู้ภัยให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่กู้ภัยบอกว่าสลิงขาด
ชิ้นส่วนของเครนก็เลยร่วงลงมา
แล้วโอ้โหทำยังไงให้สลิงมันขาดได้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง

บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากสายสลิงขาด
พอขาดปุ๊บมันมีแรงสะบัดค่ะ
ทำให้แขนเครนยกของร่วงตกลงมาบนพื้นถนน
ทางรฟม.
สั่งการให้โครงการยุติการดำเนินการนะคะ
แล้วจะมีการตรวจสอบข้อบกพร่องเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
นี่ค่ะบริเวณตรงนี้นะคะจุดที่เกิดเหตุนะคะ